วันนี้คุยกับทั้งสองท่านค่ะ
คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
แล้วก็คุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

นะครับก็ตอนนี้อากาศดูขมุกขมัวนะ

แต่ตอนเช้าก็ยังดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เอ๊ะเหมือน

นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นนี่ปรับตัวลงแรงนะครับ
อย่างเมื่อวันศุกร์นี้ครับลบไปเกือบสิบจุด
นะครับแต่ไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวนะ
ตลาดหุ้นดาวโจนี่วันศุกร์ก็ลบเกือบสองเปอร์เซ็นต์

โอ้เขาบอกว่ามีระเบิดนิวเคลียร์
โอ้โห test test นิวเคลียร์ที ไรเป็น อย่างนี้ ทุกที Test นิวเคลียร์ที

โซนยุโรปนี้ลบเกือบหมดเลยนะครับ

ประเด็นเรื่องของทิศทางดอกเบี้ย
ก็คือมีการมีเฟสเนี่ยประธานเฟสของแต่ละรัฐเนี่ย
โดยเฉพาะรัฐที่มีเสียงโหวตด้วยนะ

จริงแล้วเราน่าจะถึงเวลาที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยได้แล้ว

มีประกาศตัวเลขเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวดีเดี๋ยวลง
แต่สุดท้ายจริงแล้วเขามองว่าตอนนี้มันฟูแล้วนะ

ดังนั้นเนี่ยแม้ตัวเลขมันจะดีบ้างไม่ดีบ้าง

ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้ทุกคนมองว่าอู้
ถ้าอย่างนี้คนมีเสียงโหวตพูดกันหลายคนมันมีแนวโน้มจะขึ้นหรือเปล่า
นะครับก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ทำให้ส่งผลให้ตลาดดาวโจรเนี่ยปรับตัวลงแรงเหมือนกัน
ประเด็นหนึ่งถามว่าทำไมมันลิงก์กับหุ้นทั้งดาวโจรและหุ้นบ้านเรา
ก็ต้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูนะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยตอนปลายปีทุกคนว่าปีนี้ต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกแน่เลย
เพราะว่าเฟสขึ้นมาเมื่อตอนกันยาปีที่แล้ว

พอสุดท้ายพอต้นปีทุกคนก็บอกว่าไม่น่าขึ้นแล้วเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจของ
ของ ยุโรปไม่ดี ยุโรปยังไม่ดี

ดอกเบี้ยยาวก็เริ่มลงลงเสร็จ
ทำให้ดอกเบี้ยยาวในตลาดลงอีก
หุ้น emerging market อย่างพวกเราก็ขยับขึ้นอีก
อันนั้นเนี่ยมันก็เลยมีผลตอนนี้พอพอจะขึ้นดอกเบี้ย มันก็ออกบ้างเป็นเรื่องปกติ
คนกลัวนะครับ
สรุปตัวเลขนิดนึงนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยบวกไปเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
นั่นคือสูงสุดของเขานะครับแต่เมื่อสองสัปดาห์เนี่ยโอ้โหลดลงแล้ว
ก็คือตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ผลตอบแทนจากตลาดหุ้นไทย

เพราะที่ตอนนี้ต่างชาติซื้อไปประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้าน

เมื่อวันศุกร์นี้ตลาดหุ้นลงก็ยังซื้ออยู่
นะครับสลับกับกองทุนนะครับหรือสถาบัน
ก็คือขายไปประมาณเกือบ

สี่หมื่นล้าน มีคนซื้อต้องมีคนขาย
คนปกติ ใช่กับนักลงทุนรายย่อยที่ขายค่อนข้างเยอะ

เพราะว่ายังมีเงินไหลเข้ามาในประเทศบ้างทั้งที่ทิศทางเศรษฐกิจ
ของอเมริกาเนี่ยแล้วก็แนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันมาแล้ว แต่ว่าบาทเนี่ยยังไม่แตะ สามสิบห้าสักที ก็เพราะว่าเนี่ยมีแนวโน้ม ใช่
ไหลเข้านี่แหละ แต่จริงๆก็ใกล้แล้วนะตอนนี้ สามสิบสี่
เพราะฉะนั้นจับตาดูเวลาต่างชาติเลิกซื้อเนี่ย

ค่าเงินบาทนี่จะกระทบอย่างแรก น่าจะ
น่าจะกลับขึ้นมาแถวๆสามสิบห้าได้

แต่ว่าเราก็ยังยังมองไม่เห็นตอนนั้นเพราะเรา
เข้าอยู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจ เราก็มองดูจังหวะตรงนี้นิดนึงนะครับ ทองก็เหมือนกัน อย่าเพิ่งตกใจ โอ้ตอนนี้ทองนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะ
ตัวลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทองก็เหมือนกันอยากให้มองอย่างนี้ทองเนี่ยมันก็กลับขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่า
เสร็จปั๊บสุดท้ายก็กลับลงมา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กว่าเหมือนเดิม
ก็คือเป็นราคาที่เป็นมาตรฐานของมันแล้ว
แต่ว่าที่สำคัญคือถึงแม้ลงเนี่ย

ก็ทำให้ราคาทองที่เป็นเงินบาทบ้านเราเนี่ย

ก็ยังซื้อใช้อยู่ อกจากทองคำแล้วน้ำมันก็ผันผวนนะน้ำมันนี้ปรับตัวลงนะ ก็ยังก็ยังก็ยังราคาน
ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าจากก่อน ช่วงนี้ช่วงก่อนนี้ก็อยู่ที่ประมาณใกล้ๆห้าสิบ ตอนนี้ก็ปรับตัวลงก็เริ่มมีการผันผวนของสินทรัพย์ทั่วโลก แล้ว นะครับ โอ้ น้ำมันนี่ลงเยอะอ่าใช่ ใช่ แต่แต่ถ้าเราเห็นนะฐานก็คือสี่สิบละไม่ ต่ำกว่านั้นนะทองก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไม่ต่ำกว่านั้นอันนั้น เราเห็นว่า ใช่ อืมใช่
การปรับดุลสมดุลของโลกเนี่ยมันเริ่มอยู่ตัวแล้ว
จากเดิมที่มันเพี้ยนเพี้ยนตอนนี้ราคา commodity ต่างๆ ไม่ว่าจะทองทองน้ำมันมันเริ่มนิ่งๆแล้วนะครับ
อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันตรายอันตราย นะครับ
ก็แปลกๆดีเหมือนกัน นะครับแต่ประเด็นที่น่าจับตานอกจากต่างประเทศแล้ว
ในประเทศไทยก็น่าจับตาเหมือนกัน เพราะว่าจะมีการประชุมกนงนะครับ
วันที่สิบสี่นี้ใช่ไหมพี่เรื่องคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศ
จะคงน่าจะคงเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจของประเทศในวันนี้เนี่ย
ถึงแม้ว่าทิศทางของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย
จะมีแนวโน้มจะขึ้นก็ตามแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจน
ดังนั้นเนี่ยวันนี้การประชุมในครั้งนี้เนี่ย
คิดว่าก็ยังน่าจะยืนดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิม
ถามว่าโอกาสลงไม่น่าจะมีเพราะว่าวันนี้เนี่ย
เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยพื้นฐานเนี่ยใช้ได้นะครับ
ไม่ได้รุนแรงดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ต้องลดดอกเบี้ย
แต่ถามว่าจะขึ้นเพื่อไปหยุดยั้งการเติบโตเศรษฐกิจไหม
เรายังไม่ได้เห็นภาพชัดในการเติบโต

เวลากรงออกเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ย

เขาก็ต้องกดดอกเบี้ยลง กดดอกเบี้ยลงคงหรือกดดอก
เพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นให้เงินเนี่ยมันมีการจับจ่ายใช้สอย
คือพอดอกเบี้ยมันถูกปุ๊บดอกเบี้ยทั้งหมดในประเทศเกือบทั้งหมดสั้นก็จะลงหมด
นั้นพอลงหมดปุ๊บต้นทุนในการใช้จ่ายต้นทุนในการกู้ต้นทุนในการใช้ประกอบกิจการก็ถูกลง

ถ้าขาขึ้นต้นทุนต่างมันสูงขึ้นคนก็จะเริ่มคิดมากขึ้นในการที่จะลงทุนในการที่จะซื้อนู่นซื้อนี่
แต่ถ้ามันขึ้นโดยปกติตามภาวะเงินเฟ้อหรือภาวะการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศ
มันก็จะเป็นไปตามเศรษฐกิจเหมือนเดิมไม่ได้กระทบมากมาย
เพราะว่าอย่างน้อยได้ลดภาษีใช่ไหมครับ
แถมซื้อแล้วลดภาษีถูกกว่าซื้อในตลาด
ก็เตรียมซื้อได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะครบถ้วนนะครับ
ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ ครับ
ขอบคุณคุณสินทนันแล้วก็คุณทศพรด้วยนะครับ